นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนรดาสาทองแก้วนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ

กับคนล่าสุดก็โดนนอกใจค่ะ

พอเราให้เขาเนี่ยมันเหมือนเหมือนเราไม่มีลิมิตในตัวเอง
เพราะตอนนั้นคนรอบข้างก็เตือนด้วยค่ะว่า
เออเนี่ยพอได้แล้วนะหยุดได้แล้วนะอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยความที่เรารักอะค่ะ
เรารักเขาเราก็ให้ นะ
เอามารู้จักกับหนุ่มโสดทั้งสี่คนก่อนเลยนะครับ
เริ่มจากคนแรกที่ออกมาเลยครับคุณอาร์ตครับ
ชื่ออาร์ตนะครับศิริราชสอนสุดอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ

ถึงผมจะไม่ได้ใส่สูทและผูกไท
ผมมิ้นนะครับ พงศักดิ์ชินวรรณโชตินะครับ

คุณมีดีอะไรกว่าผู้ชายอีกสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ผมก็หุ่นดีครับเพราะผมดูแลสุขภาพ

สวัสดีครับ ผมทีครับธีรยุทธสายแสงครับ

ดนตรี นักดนต้ รีอิสระ เอาแล วเข้าทาง อันนี้ร้องเพลงค่ะ อันนี้ร้องเพลงเอาละ

ผมเตรียมมาแล้วครับ ใช่ครับ เตรียมมาจากบ้านป่ะ อ่า
คุณทีคุณกำลังบอกว่าทั้งหมดที่คุณกำลังจะพูดมาเนี่ยคุณคิดเอง

ใช่ไหม พร้อม หนึ่งสองสาม
ส่วนใบมะกรูดครับเป็นเครื่องต้มยำครับ

สวัสดีครับ ต้นต้นรักประทีปทองนะครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีประกอบอาชีพเป็นนายแบบอิสระครับ
เพิ่งเรียนจบมิมี่มาอีกแล้วเพิ่งเรียนจบ
ขาดเงินไหมขาดเงินไหม ขาดเงินไหมมีไหม

เรียนมาเนี่ยเหนื่อยอยากพักไหม
ก็ดีครับผม
อย่า ทักอย่าทัก ดี เข้าทางเข้า

มือซ้ายดูเส้นใจเห็นไหมเส้นใจเขาอยู่เนินเสา
ไม่มีน้ำอดน้ำทนเบื่อง่ายรักง่ายเบื่อเร็ว

เขาเป็นนักวางแผนเส้นเสาเส้นนี้วิ่งชิดเส้นสมอง
เขาจะวางแผนตั้งแต่อายุยี่สิบห้ามีโชคเรื่องการวางแผน
ตำแหน่งนิ้วบอกว่าเป็นคนมีวาสนา
พอดูมาขวาในมือนี้มีเส้นสาวอยู่เส้นบางๆ
ว่าลากชนเส้นสมองนี้แล้วมีเส้นอังคารนี้
เจ้าทางเป็นนักวางแผนเป็นคนชอบวางแผน
รวยไหม ไม่รวย
ถามว่ารวยไหมก็ตอบว่าไม่รวย
ไอ้นี่ต้องมีเป็นของซื้อเก็บเป็นของดี

ซื้อเป็นรถซื้อเป็นบ้าน ซื้อเป็นอะไรที่เป็นของ
เส้นลายมือขาดเส้นลายมือขาดแต่ว่ามีเส้นอยู่เส้นหนึ่งเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์วิ่งขึ้นเนินพระรหัสอย่างนี้และเส้นลายมือขาดอย่างนี้เจ้าชะตา ถ้าจะเล่น
เมืองแล้วดีด้วย ความหมายนะความหมายมันแต่นี่อยู่ตำแหน่งมือซ้ายแต่เส้น
และเส้นเสาของเขาเนี่ย วิ่งขึ้นไปอยู่เนินเสาเลยแสดงว่าเรื่องการเรื่องงานเขาดีมือขวาตำแหน่งมือขวาเนี่ย

เขามีพรสวรรค์เรื่องการเจรจา
ผู้หญิงให้โชค ผู้หญิงช่วยเหลือต่อไปในอนาคต

เที่ยวทุกวันมาดูมือขวา

เส้นสมองขาดออกจากกัน

ใช้อารมณ์นำชีวิตอยู่กับการเดินทาง

วยไหม ไอ้เนี่ยรวยช่วงต้นของชีวิตดี

ทำไมอะ ทำไมฮะ เส้นสมองขาดไง
อารมณ์นำแฟบเนินมือเขาแฟบเห็นไหม ครับ

เขาเนี่ยเป็นคนจินตนาการมาก

เขาอารมณ์นำวงสุขตัวนี้
บอกสัญญาณนั้นก็เป็นคนมีวาสนา

บอกเลยเหนื่อย ไอ้เนี่ยคิดมาก

เจ้าชะตาเป็นคนคิดลบเรื่องความรัก

แต่ว่าเส้นใจเขาไม่ค่อยมีน้ำอดน้ำทน

ของสิ่งไหนที่มีความสำคัญกับคุณมากที่สุดคะ

ที่คุณขาดไม่ได้เลย

เสียงเพลงกับลำโพง
อย่าลืมฟังเพลงพรมจันทร์นะ

เป็นคนชอบฟังเพลงเวลา

คุณคุณเปิดเพลงอะไรฮะ แล้ว

แสดงแปลว่าเป็นคนเนิบเนิบ เนิบเนิบ เนิบเนิบ เนิบ เริ่มเริ่มไหมฮะ
ดูหัวไหล่ดูหัวไหล่ เรื่องที่ทะเลาะกับแฟนที่คิดว่างี่

เพลียครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบบโดน นะ
ปลุกถามแบบในสิ่งที่แบบถามไป

จากเขาดิ ถ้าแฟนคุณมา

สกิเป็นติด นี่คือ
ช่วงเซลล์ขายของโอเค ถ้าจะซื

หลอกถามครับเหมือนใช้จิต

จิตวิทยาในการหลอกถาม ถ้าเรา

หกเราจริงๆ ก็จะเริ่ม เดา
รหัส password นะครับ อย่างเช่น

รหัส password โทรศัพท์อะไร

แล้วก็รหัสเฟสรหัสไลน์
อะไรอย่างเงี้ยถูกหมดเลยครับ เป็นแฮกเกอร์